เขามองนะครับว่าต้องมีการหาช่องทางการตลาด
รวมทั้งรัฐบาลต้องเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมเรื่องของกระบวนการผลิต
แล้วก็ต้องมาช่วยเรื่องของการส่งเสริมนวัตกรรมด้วย
ติดตามจากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
เครื่องเงินทั้งแหวนกระเป๋าสร้อยคอและข้อมือ
ที่อยู่ในตู้โชว์ทั้งหมดนี้ผลิตขึ้นอย่างเป็นพิถีพิถัน
จากฝีมือของคนในท้องถิ่นที่สืบทอดจากบรรพบุรุษของชนชาวเมียน
อำเภอปัวจังหวัดน่าน
เครื่องเงินที่ถูกตรีตาแบรนด์ประดับทองร้านดอยซิลเวอร์
ด้วยลวดลายที่ประนีตวิจิตบรรจง เป็นยอดคำสั่งซื้อจากตลาดสหรัฐอเมริกา
เฉลี่ยเดือนละ ห้าสิบ กิโลกรัม หรือประมาณปีละ หกร้อย กิโลกรัม
สร้างรายได้ให้กับธุรกิจนี้ปีละ สามสิบหก ล้านบาทค่ะ
จุดเด่นของการผลิตเครื่องเงินของที่นี่นะคะ
ก็จะอาศัยทักษะแรงงานของคนในพื้นที่มาผลิตเครื่องเงินค่ะ
ดังนั้นโรงงานแห่งนี้นะคะที่มีแรงงานกว่าหนึ่งร้อยคนนั้น
ก็จะใช้แรงงานในท้องถิ่นซึ่งถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
และก็มีเม็ดเงินสะพัดอยู่ในท้องถิ่นด้วยค่ะ
พิมพรรุ่งรัชตะวานิชทายาทรุ่นที่สามเล่าว่าร้านดอยซิลเวอร์ทำธุรกิจเครื่องเงินมานานกว่า สิบสาม ปีแล้วค่ะ
ความสำเร็จของธุรกิจนี้เริ่มจากธุรกิจเล็กๆและขยายธุรกิจอย่างค่อยเป็นค่อยไป
ใช้แรงงานของคนในชุมชน และพยายามมองหาตลาดใหม่ๆอยู่เสมอ
เพราะส่วนใหญ่ยังไม่แข็งแรงพอที่จะลงทุนขยายโรงงาน
เนื่องจากขาดเงินทุนและไม่มีช่องทางการตลาด
สิ่งสำคัญที่ต้องทำนอกเหนือจากการสนับสนุนสินเชื่อ
ก็คือหาช่องทางการตลาด และส่งเสริมในสิ่งที่ชุมชนนั้นถนัดค่ะ
ทุกตำบลมีมีภูมิปัญญาของตัวเองอยู่ มีผลิตภัณฑ์เด่นของตำบลอยู่ค่ะ
อยากจะให้ส่งเสริมในสิ่งที่เขาถนัดนะคะแล้วก็ต่อยอดต่อไป
เขาน่าจะมั่นคงกว่านะคะ
ดีกว่าที่ว่าเอาโครงการใหม่มาให้เขาทำซึ่งเขาไม่ถนัด
ต้องบูรณาการกันในส่วนของราชการเองนะคะ
แล้วช่วยกันช่วยส่งเสริมไม่ว่าขบวนการผลิตไม่ว่าการตลาดค่ะ
จะต้องไปด้วยกันค่ะแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง
ที่ประสบความสำเร็จ และช่วยสร้างให้คนในท้องถิ่นมีรายได้ ทำไร่ทำสวนปลูกข้าวโพดอะไรขายก็ราคามันถูกนะ โลละบาทกว่า อย่างเงี้ยเราเลยหยุด ไม่อยากจะทำเลยทีนี้มัน ทำโครงการนี้
นี้ช่างเงินนี่มันรายได้ดีกว่า เราไม่ต้องลงทุนเรารับจ้างนะ ไม่ได้ลงทุน ครับครับ เราว่าวันก็ สองสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยอะไรแต่ เงินเดือนแต่ค่อยๆทยอยทยอยขึ้นขยับขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนเรามีฝีมือทางนี้อยู่แล้ว
ปัจจุบันพิมพรกำลังศึกษาความต้องการของตลาดอาเซียนและเอเชีย
เวียดนามและจีนที่เป็นตลาดส่งออกเป้าหมายต่อไป
ที่เครื่องเงินของร้านดอยซิลเวอร์จะเข้าไปบุกตลาด
โดยใช้เงินทุนของตัวเองและเงินกู้จากสถาบันการเงิน
สิริพักกมลไตรตึงตีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
การทำเครื่องเงินที่เป็นต้นแบบครับจากอำเภอปัวจังหวัดน่าน
ก็ผ่าวิกฤตเรื่องของสภาวะทางเศรษฐกิจตอนนี้ได้
ก็ลองนำไปเป็นแบบอย่างในการประกอบธุรกิจดูได้ครับ